ส่วนอีกคนนึงที่ออกมารับทราบเรื่องนี้แล้วก็เร่ง
ดำเนินการตรวจสอบก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะครับคนเข้าไปดูใน เอ็กซ์ ของ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะก็โพสต์ข้อความเลยบอกว่า
ผมรับทราบและติดตามสถานการณ์กรณีมีเหตุการณ์กราดยิงในพื้นที่ห้างสยามพารากร
โดยได้สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบ

สิ่งที่ห่วงใยที่สุดตอนนี้คือความปลอดภัยของประชาชนทุกคนครับ
ขอให้ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ติดตามดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
และขอให้ทุกคนปลอดภัยครับแล้วก็แฮชแท็กพารากอนนะคะ
มีรายงานด้วยว่าจริงพรุ่งนี้เนี่ยสิบโมงครึ่ง
คุณเศรษฐาต้องเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ชั้นสี่ที่สยามภารกร ครับ
คิดว่าหมายนี้อาจจะต้องเลื่อนนะคะ
อาจจะต้องเคลียร์พื้นที่กันก่อนอีกวันนะ
ใช่ค่ะนี่นายกเพิ่งออกมาจากที่ประชุมเลยนะคะ
ก็กรูนเข้าไปถามค่ะแต่ว่านายกก็บอกว่าเออ
ผมผมทราบเรื่องแล้วแต่ยังไม่ได้ทราบในแง่ของรายละเอียด
แต่ว่าคุณชาดาออกจากที่ประชุมไปก่อน

เพราะว่าสั่งการลงมาแล้วเพราะว่าก็ดูแลพื้นที่โดยตรงถูกไหมคะก็ออกไปก่อนแล้ว

คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไปที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนี่นะฮะ
ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเหตุ

ซึ่งตอนนั้นก็คือจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว

คุณเศรษฐาบอกว่าเบื้องต้นตำรวจเนี่ยรายงานว่าจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
โดยเป็นการขอมอบตัวนะฮะซึ่งพบตรก็ไปควบคุมสถานการณ์
ส่วนรายงานคนเจ็บและคนเสียชีวิตเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนก่อน
หลังจากสัมภาษณ์ตรงนี้เสร็จท่านนายกก็รีบเดินทางไปที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
ความปลอดภัยเพิ่มเติมด้วยไหม ผมอันนี้มันก็คงต้องเป็น จับคนร้ายได้แล้วครับรู้สึกว่าเขามอบตัวแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะครับแต่ไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนน่าจะสามคนนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีสำนักโฆษกตำรวจคงแถลงเอง ณ จุดนี้ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว นะครับ เห็นแต่เห็นว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยไหมคะได้รับรายงานเพิ่ม ไหมคะ ไม่ ไม่ยังไม่รับการถึงอาจจะ
แต่เท่าที่ทราบเมื่อสักสิบห้า

ต้นเป็นการมอบตัวหรือว่าจับกุมนะคะ ได้ยินข่าวว่า
มีรายงานต่อหรอครับพรุ่งนี้เดี๋ยวบอกให้คุณ